ส่วนผลการชั่งน้ำหนักนะครับของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้นะครับมีอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก
เคยชิงแชมป์โลกในมวยสากลถึงสามครั้ง
และไม่ประสบความสำเร็จนั้นหวนกลับมาชกมวยไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
วันเสาร์นี้บรรยากาศในการช่ำหนักคู่เอกนะครับ
ดูพิกัดมวยเล็กกันหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ด กับ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ต่อ สอง ปอนด์
เชอรี่ดวงใจพ่อนะครับกระดูกการผ่านมวยเก่ากว่า
ต่อสองปอนด์ให้กับทางกล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
เมื่อเช้ามุมแดงมา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ปอนด์
ขณะที่น้ำเงินนั้นมา หนึ่งร้อยสิบ ลดไป หนึ่ง ปอนด์
ส่วนคู่รองก็น่าสนใจมากนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับชลธารอพิริยพินโยนะครับ
พบกับเรือนไทยดาบพงศ์หนึ่งเก้าหนึ่งทั้งคู่มา
พอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับชลธารเนี่ยชกมวยสากลอยู่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ
ส่วนคู่สองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์แดนบุรพาสขอเล็กทวีวัฒนามาหนึ่งร้อยสิบห้าลดไปหนึ่งปอนด์
ส่วนบังรอนสายันยิมมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด ปอนด์
และคู่หนึ่งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เหมือนกันพยักศูนย์กีฬาบ่อพลับ
มาพอดีพิกัดพบกับทางภูตะวันสิทธิ์บุญมีมา หนึ่งร้อยสิบห้า ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะครับ
เรามีนัดกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นย้ำอีกครั้งนะครับห้ามพลาดครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ